คนที่ก่อเหตุเอามีดไปไล่แทงนักท่องเที่ยว
จนมีนักท่องเที่ยวคนหนึ่งเสียชีวิตเลยอะ

สิ่งที่เขาทำอุกอาจขนาดไหนให้ดูอีกรอบนึง

นักท่องเที่ยวเขาเดินเดินกันอยู่เนี่ย
อยู่บริเวณย่านประตูท่าแพอำเภอเมืองเชียงใหม่เนี่ย

ใช้มีดแทงลำคอของมิสเตอร์เอริกเจ

แล้วก็ก่อเหตุปุ๊บวิ่งหนีไปเลยครับ
คนเจ็บพยายามวิ่งไล่ตามจับนะ
จับคนก่อเหตุแต่ไปได้ไม่เท่าไหร่ก็ต้องหยุดครับ
หยุดวิ่งไปเนื่องจากว่าเจ็บแผลมาก
แล้วเขาเสียชีวิตในเวลาต่อมา
คนก่อเหตุขึ้นรถตุ๊กหนีหายไปเลย
แล้วมิสเตอร์เอริกเจนเนี่ยคุณผู้ชมเป็นเหยื่อรายที่สาม
แต่ว่าเป็นรายแรกที่เสียชีวิตครับ
ก่อนหน้านั้นนะช่วงตีสามครึ่ง
ตีสามครึ่งวันที่สิบเอ็ดตุลาคม
ผู้ก่อเหตุคนนี้ก็ไปเมาอลวาดในร้านแห่งหนึ่ง
แล้วก็พยายามจะทำร้ายเจ้าของร้านคนไทยด้วยนะ

แล้วก็มีนักท่องเที่ยวชายคนเข้าไปช่วยเหลือ
ก็โดนมือมีดแทงท้องจนบาดเจ็บไป

ตีหนึ่งนะก็คือเช้ามืดนี่แหละ

ชุดสืบสวนตำรวจสภเมืองเชียงใหม่
แกะรอยจนตามจับกลุ่มตัวเขาไว้ได้ที่ลานจอดรถ
ของโรงแรมในตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่

จับได้พร้อมของกลางเป็นมีดพับ
คมฉลากคุณผู้ชมฮะยาวสักหกนิ้ว
ถูกคุมตัวสอบสวนครับแต่ก็ต้องใช้ล่ามด้วยมาสอบสวน

แต่ที่จับใจความเนี่ยคุณผู้ชม
เขาบอกเขาทำไปเพื่อให้โลกสงบสุข
เดี๋ยวก่อนนะไปก่อเหตุแทงคนอื่น

เขาบอกว่าที่เขาทำเนี่ยเพราะว่านักท่องเที่ยวคนอื่นอะ

ตำรวจก็เลยคุมตัวเขาแล้วก็ถ่ายรูปบันทึกจับกลุ่ม
มิสเตอร์ไบรอันครับปรากฏว่าตอนถ่ายเนี่ยคุณผู้ชมยังยิ้มอยู่เลยดูดิ

ไม่ได้สำนึกเลยเป็นไปได้ว่าเป็นผู้ป่วยครับ

เบื้องต้นก็ถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิต
ถูกส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
โอ้โหอันตรายนะถ้ามีคนที่มีความคิดแบบนี้